วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปที่โรงงานขยะแห่งหนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าคาดว่าโรงงานขยะแห่งนี้
อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาน้ำเน่าเสียที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ

ผุดขึ้นจากพื้นดินภายในร้านพงเจริญ

ถูกปกคลุมด้วยกองขยะที่ถูกแยกชิ้นส่วนไว้

ที่บรรจุกากสีและสารเคมี

ซึ่งเป็นของเก่าที่เก็บไว้รอขาย
แต่ภูเขาขยะเหล่านี้เป็นจุดที่ชาวบ้านสงสัยว่า
เป็นต้นกำเนิดของสารพิษใต้ดิน
ในขณะที่โรงงานยังปฏิเสธสมมติฐานดังกล่าว
เราตรวจในโรงงานเองเนี่ยสามจุด

ซึ่งในผลตรวจครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าผลตรวจเนี่ย

ครับชาวบ้านตัวหนึ่งโรงงานตัวหนึ่ง

บวกกับค่าในเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยค่า
ค่าเนี่ยมันไม่ได้วิ่งจากมากจากโรงงานวิ่งไปหาชาวบ้าน
ชาวบ้านเป็นข้ามากแล้ววิ่งมาโรงงาน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นข้อที่ยังไม่ไม่ไม่ไม่สามารถสรุปได้ว่า
ทิศทางการไหลของน้ำใต้ดินมันไหลจากใครไปใคร
มันไหลจากชาวบ้านมาโรงงานหรือโรงงานไปชาวบ้าน
ขณะที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยผลสำรวจทิศทางการไหลของน้ำ
พบว่าพื้นที่โรงงานมีระดับน้ำสูงที่สุด
และมีค่าลดลงจนมาถึงบริเวณลำห้วยธรรมชาติ
ก่อนที่จะมีระดับต่ำที่สุดในเขตพื้นที่ของชาวบ้าน
จึงมีแนวโน้มที่น้ำจะมีการปนเปื้อนจากบริเวณโรงงานสู่ลำห้วยธรรมชาติ
และการตรวจหาสารโลหะหนักและสารอินทรีย์ระเหยง่าย
ได้บ่งชี้ว่ามีการปนเปื้อนกระจายลงไปแล้วถึงชั้นน้ำบาดาลระดับลึก
โดยข้อมูลย้อนหลัง สาม ปีจากกรมควบคุมมลพิษ ตรวจพบสารโลหะหนักและสารอินทรีย์ระเหยง่าย ในแหล่งน้ำใต้ดินของชาวบ้าน
ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใกล้กับโรงงาน และทั้งหมดมีค่าสูงกว่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนด
ทีมข่าวตัดสินใจเก็บของเสียจากโรงงานกลับมาตรวจสอบกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เพื่อหาคำตอบเรื่องมลพิษและอันตรายที่จะส่งผลต่อมนุษย์
เราพบว่าสารโลหะหนักที่ตรวจพบมีค่าเกินกว่าค่ามาตรฐานกำหนด
และหากสะสมในร่างกายปริมาณมากก็มีอันตรายถึงชีวิต
ถ้าเกิดว่าได้รับในปริมาณมากเนี่ยก็ถ้าสูดดมเข้าไปก็ จะ ไปก่อความระคายเคืองต่อ ระบบทางเดินหายใจได้นะครับ
แล้วก็ถ้ารับเข้าไปสู่ในร่างกายนี่ก็จะมีผลต่อการทำงานของหัวใจ
มีผลต่อระบบประสาทแล้วก็ยังเป็นสารก่อมะเร็งด้วยครับ
ซึ่งมลพิษจากโรงงานขยะของชาวบ้านตำบลน้ำพุจังหวัดราชบุรี
วนเวียนอยู่ในวงจรการร้องเรียน และกลับมามีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเวลานานกว่า สิบหก ปี
ท่ามกลางความหวังของชาวบ้านว่าการร้องเรียนครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน